ซึ่งชาวบ้านเนี่ยสามารถช่วยผู้หญิงขึ้นมาได้
ส่วนฝ่ายชายกว่าจะช่วยขึ้นมาได้นะคะก็กินเวลานานถึงสิบนาที
จนกระทั่งในที่สุดฝ่ายชายนั้นก็เสียชีวิตนะคะ
ติดตามเรื่องนี้ได้ในเจาะประเด็นจากรายงานชิ้นนี้ค่ะ
นี่เป็นวินาทีที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยและชาวบ้าน
ช่วยกันปั๊มหัวใจยื้อชีวิตนายธวัชชัยบุญมาลีอายุ สามสิบสาม ปี

หลังจมน้ำหมดสติต่อหน้าแฟนสาว
ที่น้ำตกนางรองจังหวัดนครนายก
แต่สุดท้ายเขากลับเสียชีวิต
โดยวันเกิดเหตุเป็นวันเกิดครบรอบ สามสิบห้า ปี
ของนางสาวกรยาพงจันทร์แฟนสาว
ซึ่งทั้งสองคนได้พากันไปทำบุญไหว้พระขอพร
ก็จะพากันไปพักผ่อนที่น้ำตกดังกล่าว
โดยไม่คาดคิดว่านั่นเป็นวันสุดท้าย
ที่เขาจะได้ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน

และคิดว่าจุดเกิดเหตุเป็นน้ำตื้น
จึงได้จูงมือกันเดินเหยียบโขดหินเพื่อข้ามลำน้ำ

พลัดตกลงไปในน้ำซึ่งเป็นแอ่งน้ำวน
ด้วยความตกใจจึงดึงมือฝ่ายหญิงลงไป
ก็จะรีบผลักฝ่ายหญิงออกเพราะกลัวจมน้ำไปด้วยกัน
พาดลงไปข้างหนึ่งแล้วดึงกันลงไป มีจังหวะที่เขาดันดันเราขึ้นมารู้สึกว่าแบบเขาเขาดันเรา
แรงมากเลยเราก็ตะโกนร้องเรียกเสียงดังเลยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยก๊อฟด้วยช่วยก๊อฟด้วย เขาก็โยนมาอีกห่วง แต่เขาอยู่ ระยะใกล้ๆกับห่วงยางค่ะแต่ว่ามือโผล่แค่แค่นิดเดียวแล้วเขาก็จมลงไปเลย
กิติพงศ์วงผึ่งคนที่ลงไปงมร่างของผู้ตายเล่าว่า
หลังรู้ว่ามีคนจมน้ำก็กระโดดลงไปช่วยทันที
โดยใช้เวลากว่า สิบ นาที จนเริ่มถอดใจ
แต่ระหว่างนั้นแขนของนายธวัชชัยผู้ตาย

จึงรีบดึงร่างที่นอนหมดสติอยู่ใต้น้ำขึ้นมาได้
โดยตนเองเสียใจมากเพราะพยายามสุดความสามารถแล้ว
แต่ก็ไม่สามารถช่วยชีวิตนายธวัชชัยเอาไว้ได้ สุดท้ายเหมือนจะถอดใจกำลังจะขึ้นมาก็เหมือนมือเขามาเกี่ยวโดนแขนเรา เรากำลังจะถอดใจ ครับผมก็เหมือนกับจะขาดใจก็เราจะขึ้นจากน้ำมาปุ๊บแล้วคือเหมือนกับแขนเขาอะมาเอ้ยมือเขาอะมาโดนแขนผม
ตอนแรกก็ตกใจอยู่นะว่าเอออะไรก็พอดึงขึ้นมาก็อ๋อ

รู้สึกเสียใจนะครับเพราะว่ามันไม่อยากให้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น
เพราะว่ามันก็เหมือนกับเป็นบ้านเราด้วยนะ
ถ้าเราช่วยเขาได้แล้วเขารอดอะไรอย่างนี้
เราก็รู้สึกดีใจนะพอช่วยเขาได้
แต่คือไม่รอดก็รู้สึกว่าเสียใจกับเรื่องที่เกิดขึ้น
ขณะที่แม่ค้าที่เห็นเหตุการณ์บอกว่า
จุดเกิดเหตุนั้นมีระดับน้ำที่ค่อนข้างลึก

แต่คาดว่าทั้งสองคนนั้นอาจจะมองไม่เห็น
เนื่องจากใกล้มืดแล้วจึงทำให้เกิดเหตุสลดนี้ขึ้น
โดยในวันนี้ญาติได้ร่วมกันรดน้ำศพ

โดยทางครอบครัวจะสวดอภิษฐรรมศพผู้ตายสามวัน
ก่อนจะชาปนกิจศพต่อไป
นฤทธิ์ บุญนิ่มข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน